ภายหลังที่มิรวานรายวัชนะครับตัดตัวผู้เล่นทีมชาติไทยให้เหลือ ยี่สิบสาม คนออกมาแล้วนะครับ
ทางทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีก็ได้ลองวิเคราะห์นะครับว่า
แต่ก่อนอื่นนะครับไปดูกันหน่อยสำหรับผู้เล่นทั้งสี่คนที่โดนตัดตัวออกไป
ขอถอนตัวออกไปนะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ
ส่วนอีกสองคนที่โดนตัดออกไปก็มีพีรพัฒน์โนชชัยยาและชินพัฒน์ลีออกครับ
ส่วนตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับเมื่อไม่มีกวิน
ทีมข่าวของเราก็คาดว่านะครับแน่นอนก็คงจะเป็นชัดชัยบุตรพรม
หรือไม่ก็ศิวลักษ์เทศสูงนวลครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในแต่ละแมชว่า
รายวัชนั้นจะเลือกใช้ใครนะครับ
ส่วนตำแหน่งเซ็นเตอร์นะครับไม่น่าจะหลุดไปจากนี้ครับ
เป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันครับคู่เซ็นเตอร์นี้ก็คือ
เฉลิมพงศ์เกิดแก้วกับพรรษาเหมวิบูรณนั่นเอง
น่าจะเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับส่วนริมเส้นทั้งฝั่งซ้าย
ซ้ายแล้วก็ทางฝั่งขวาก็คือแบ็คขวานะครับ
ทางซ้ายกันก่อนน่าจะเป็นกรกฎวิริยะอุดมสิรินะครับ
ที่ผลงานดีครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีในตำแหน่งแบ็คซ้าย
ถ้าหากจะใช้กรกฎก็น่าจะดันธีรทรบุญมาทันขึ้นไปเล่นเป็นปีกครับ
ซึ่งรายวัชเคยใช้รูปแบบนี้ในยามที่พีรพัฒน์แล้วก็ธีรทรลงสนามพร้อมกันแมชก่อนหน้านี้นะ
ส่วนคนนี้นะครับอดิษรพรมรักเนี่ยน่าจะยืนเป็นฟูลแบ็คก็คือแบ็คขวา
แล้วจะให้ทริสตองโดนั้นไปเล่นเป็นปีกซึ่งก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
ขึ้นอยู่กับว่าแท็กติกจะใช้อย่างไรเพราะว่าทริสตองโดเองก็มีความสามารถในเกมรุกที่ดีเติมเกมรุกได้ดุดัน
ส่วนอดิษรนั้นก็สามารถพึ่งพาได้ในยามเล่นเกมรับนะครับ
ส่วนตำแหน่งกลางรับนะครับก็ถือว่ามีตัวเลือกที่มากขึ้นครับธนบุญเกษารัฐก็น่าจะจับคู่กับทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
หรือไม่อาจจะใช้คนนี้ครับสิโรธฉัดทองที่เป็นตัวเลือกหลังจากในการฝึกซ้อมก็เอามาจับเล่นในตำแหน่งมิดฟิลตัวรับ
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับเอากองหน้ามาเล่นเป็นมิดฟิลตัวรับจะทำได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ
อาจจะใช้ในระบบที่เป็นแท็กติก สี่ สาม สาม ก็เป็นได้ครับ
ส่วนกองกลางตัวลุกนะครับหลายคนอยากจะเห็นนี่เลยครับสรวัตรเดชมิตรนะครับแล้วก็ชนะทิพย์สงกระสินลงสนามพร้อมกัน
ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับเพราะว่าชนะทิพย์อาจจะมีโอกาสได้เล่นในตำแหน่งหน้าต่ำ
ส่วนสรวัตรนั้นอาจจะยืนเป็นมิดฟิลตัวทำเกมอะไรแบบนี้นะครับ
นั่นก็คือโอกาสที่ทั้งสองคนอาจจะได้ลงสนามพร้อมกัน ขณะที่ทางริมเส้นก็มีโอกาสที่จะได้เห็นทั้งธีร
ทรนะครับแล้วก็ทริสตองโดที่จะเล่นเป็นตัวริมเส้นในเกมลุกนั่นเอง
หรือไม่อาจจะได้เห็นสุประชัยใจเด็ดลงมาช่วยในตำแหน่งนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ
ส่วนแดนหน้านะครับรายวัฒน์เนี่ยจัดมาเต็มถึงห้าคนนะครับ
แล้วก็มีโอกาสมากเหมือนกันที่เราจะได้เห็นระบบหน้าคู่
อาจจะเป็น สี่ สี่ สอง หรือ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ก็คือมีหน้าตา
มีเกมลุกที่มีมิติที่หลากหลายขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ
ก็สำหรับเย็นในวันนี้นะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็ยังมีโปรแกรมฝึกซ้อมต่อเนื่องนะครับ
เขาก็จะเดินทางไปยังประเทศสหรัฐอารับเอมิเรตในเวลาตีสองของคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม
นัดแรกเนี่ยเจอกับอินเดียครับในวันที่หกมกราคมนะครับ
ส่วนนัดที่สองพบกับบาเรนในวันที่สิบมกราคม